ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้น
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เกมต่อ
ชีวิต สวัสดีครับและนี่คือรายการ
ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
คุณผู้ชมครับและวันนี้เป็นเรื่องราวของลูกผู้ชายคนหนึ่ง
หายใจเข้าก็เป็นพ่อหายใจออกก็เป็นแม่
แม้กระทั่งเวลาที่ตัวของเขาเองบาดเจ็บ
เขายังคิดถึงแต่พ่อและแม่มากกว่าตัวเอง
ชมเรื่องราวของลูกผู้ชายที่กระตันยูเป็นเลิศ

อาการคือเขาจะหยุดหายใจช่วงตอนหลับ
มันจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ
ผมชื่อนายกฤษดา กาเพชร

ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ปัจจุบันครอบครัวมีกันสามคนนะครับ
มีพ่อผมแม่ผมแล้วก็ตัวผมครับ
แม่ชื่อนางอาริยากาเพชร
อายุ ห้าสิบสอง ปี
ปัจจุบันป่วยเป็นโรคเบาหวานความดัน

แล้วก็โลหิตจางเป็นทาลัสซีเมียด้วย

แม่เดินไม่ได้นะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ผมดูแลแม่ด้วยการคอยหาข้าวให้เขาตามเวลา
แล้วก็จะคอยเปลี่ยนแพมเพิร์สทุกครั้งที่เขามีการขับถ่าย

วันนั้นผมก็จะเอายามาให้แม่เหมือนทุกวัน
แต่ผมสังเกตเห็นแม่ลิ้นจุกปากแล้วก็ตาค้าง

แต่อาการของแม่มันก็กำเริบหนักมากขึ้นครับ
ผมต้องรีบเอาน้ำหวานมากรอกให้แม่
เพื่อให้เขาน้ำตาลสูงขึ้นจะได้อาการเป็นปกติ

ผมก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันยกแม่ขึ้นรถไปโรงพยาบาลครับ
หมอบอกว่าน้ำตาลในเลือดของแม่มันน้อยมาก
ทำให้เกิดอาการช็อกถึงขั้นเสียชีวิตได้
หลังจากที่แม่เข้าโรงพยาบาลพ่อก็เริ่มป่วย
ผมชื่อสมบูรณ์กาเพชรครับ อายุ ห้าสิบเก้า ปีครับ
อาชีพค้าขายมะพร้าวขูด
ผมป่วยเป็นโรคเบาหวานครับ ส่วนตัวผมก็น็อกบ่อย
เพราะว่าบางครั้งเบาหวานผมก็ลด

มะพร้าวลูกชิ้นที่เขาจะขายเนี่ยเขาต้องแน่ใจว่ามันสะอาด
ทำให้เขาเนี่ยครับต้องอยู่กับน้ำทั้งวัน

ทำให้เกิดโรคน้ำกัดเท้าเป็นแผลเล็กๆครับผม
มารู้ทีหลังว่าติดเชื้อที่เท้าไปที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่าลุงต้องนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลครับ
เพราะว่าอาการของลุงเป็นมากแล้ว
อยากจะไปหา ขอให้หายไวไวนะ
บางอีกนานเลยเพราะเขา เจาะยันกระดูกเลยเนี่ย
เมื่อใดเนื้อจะเต็มยังไม่รู้เลย

ก็ตอนที่พ่อกับแม่เข้าโรงพยาบาลนะครับ

คือผมจะนอนร้องไห้คิดถึงกันตลอดเวลาครับ

แบบไม่เคยจากกันอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับผม เป็นไงบ้างวันนี

หลังจากที่พ่อกับแม่กลับจากโรงพยาบาลนะครับ
พ่อก็จะคอยเป็นคนดูแลแม่

เพราะว่าพ่อก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวกครับ
คุณหมอก็บอกว่าแม่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง

คุณหมอก็ให้ทำห้องปิด
เพื่อป้องกันเชื้อที่จะเข้ามาหาแม่นะครับ
ผมก็เลยต้องไปกู้มาแสนกว่าบาทครับ

คุณแม่ก็ต้องมีเครื่องออกซิเจนหนึ่งเครื่องนะครับ

แล้วก็จะมีเครื่อง BiPAP ที่ว่าต้องใช้ควบคู่กันนะครับ
เหมือนมีเครื่องดันอากาศเข้าสู่ปอดอะครับ

ต้องใช้เครื่องนี้ครับในการดันอากาศเข้าไปในร่างกาย
ซึ่งตัวนี้ทางโรงพยาบาลตอนนี้ให้ยืมแค่เดือนเดียว
แต่หลังจากนี้เราต้องทำการหาซื้อเองนะครับ

มันแพงมาก หลักแสนน่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตถ้าไม่มีใบแพ็ค
ก็เหมือนก็จะเสียชีวิตได้ทุกเวลา
ถ้ามีก็ยื้อชีวิตเราไปได้
ระยะเวลาอีกแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ
ที่คุณหมอก็จะเอาเครื่องคืนไปแล้วครับผม
ซึ่งผมก็พยายามที่จะทำงานเก็บเงินนะครับ

ตอนนี้ก็ถือว่าเครียดมากครับผม

ที่เป็นภาระให้ลูกต้องมารับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวครับผม
คือเขามีทางที่จะไปแบบได้ดีกว่านี่
คือเหมือนว่าเราเหมือนไปตัดอนาคตลูกอะไรอย่างนี้

แล้วก็นำเงินเนี่ยครับไปซื้อเครื่อง ไบแพป
ที่แม่ต้องใช้ในการดูแลรักษาตัวเองครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมครับก็เหนื่อยนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องทำเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
เหมือนที่เขาเลี้ยงเรามาครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับ
ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงครับคุณผู้ชม
ดูไปอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของผมนั่นก็คือ

ที่เขาบอกว่าพ่อแม่ยามแก่เท่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้
ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา
และครอบครัวนี้มีลูกที่ดีจริงครับ
แล้วที่เขาพูดเอาไว้เป็นเรื่องจริงนะครับว่า
มีลูกดีเหมือนมีทรัพย์อันประเสริฐ
ทรัพย์อันประเสริฐนั้นอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับ

ภูมิใจไหมแม่ที่มีลูกชายดีขนาดนี้

เป็นลูกคนเดียวต้องดูแลพ่อกับแม่เหนื่อยมากไหมครับ
ก็เหนื่อยครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่เลี้ยงเรามาได้จนโตป่านนี้
เราก็ต้องเลี้ยงดูท่านได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้พ่อกับแม่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับเอาแม่ก่อนนะ
ครับสำหรับแม่ก็จะมีโรคเบาหวานเป็นหลักเลยครับ
แล้วก็หลังจากเป็นเบาหวานแล้วมันก็มีภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นๆเข้ามาครับ
ก็จะมีความดันไขมันครับหัวใจโตนะครับ
หอบหืดนะครับ ปอดติดเชื้อนะครับ
แล้วก็มีแพ้ภูมิตัวเองด้วยครับที่เพิ่งเป็น
แล้วก็มีทาลัสซีเมียกระดูกเสื่อมเข่าเสื่อมมีไตด้วยครับ
ผมไม่มีมือที่จะนับแล้วนะครับนี่ก็คือโรคที่แม่เป็นอยู่

พ่อบ้างอะแม่ไปแล้วพ่อมีโรคอะไรบ้างนับ
พ่อก็จะไม่เยอะเท่าแม่ครับแต่พ่อจะมีประหวานเป็นหลักครับ

บ่อยๆแล้วก็จะมีความดันครับ
เบาหวานความดันมาแล้วแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาที่เรื่องการมองเห็นแล้ว
หนูดูแลพ่อกับแม่ยังไงบ้างอะลูก
ก็หลักๆก็คือจะคอยหาข้าวหาน้ำให้เขากินหาจัดยาตามเวลาครับ
แล้วก็คอยถ้าสำหรับแม่ครับก็จะมีต้องมีอาบน้ำเช็ดตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะครับ
ส่วนพ่อเนี่ยพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือเขาก็เราก็ทำในส่วนที่เขาไม่สามารถที่ทำได้ครับตรง
คุณแม่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลก่อนสองเดือน

แล้วคุณพ่อมีอาการปั๊บคุณพ่อตามเข้าไป

คนละโรงพยาบาลคุณแม่อยู่โรงพยาบาล

แล้วช่วงนั้นเนี่ยหนูดูแลยังไงหนูวิ่งลอกยังไง
ก็จะแบ่งเวลากันไปคนละครึ่งวันครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผมทำงานเช้ากลาง
ก็จะหาเวลาแวบช่วงที่ว่าเรา พักเบรกอะครับออกมาหาเขา
แล้วก็ขอทางที่ทำงานว่าอาจจะขับมาช้านิดนึง

หนึ่งมีบ้างไหมที่แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ก็มีครับบางบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยมาก
เราก็รู้สึกว่า มันท้อแท้แต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกตัว
แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่า คือเรา ต้องสู้ครับ
ต้องทำยังไงก็ได้ครับให้พ่อกับแม่กลับมาหายดีเป็นปกติเหมือนเดิมครับ

แล้วความท้อมันจะมาพร้อมกับเวลาที่เราเหนื่อยนี่แหละมันจะมาเลย

แต่พอมีพ่อแม่อยู่ข้างหน้าขึ้นมาลอยขึ้นมา
เชื่อเลยนะว่าคนอย่างนี้อยู่ไม่ได้
เหมือนกับที่เวลาที่หนูไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
วันนั้นวิ่งไปหาแม่ก่อนหรือพ่อก่อน
วิ่งไปหาพ่อก่อนครับเพราะเป็นพ่อจะผ่านก่อนของบ้านของพ่อครับ

ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยครับ เกิดมีรถครับคันหนึ่งครับพุ่งเข้ามาชนครับผม

พอรถล้มลงไปแล้วเนี่ยคิดถึงหน้าใครก่อน

คิดว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปครับ ก็จะไม่มีใครดูแลเขา
ซึ่งเขาก็คงรอเราอยู่ด้วยครับ
จ๋าเห็นลูกไปวันนั้นแล้วสภาพที่เห็นเขามีแผลไปด้วย
ผมตกใจมากครับผม ผมเสียใจมากครับผมว่า
คราวไหนก็มาดูแลพ่อแม่ แล้วมาประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ถ้าไม่เห็นหน้าคนไหนเนี่ยผมคิดถึงเขามากครับผม

นับทำงานหนักขนาดเนี้ย รายได้หลักหลักเลยที่ทำงานเนี่ย

รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่ายครับผม
เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมก็จะต้องนำเงินมาใช้หนี้ส่วนหนึ่งครับ
หนี้ที่มีเนี่ยเราก็จะผมก็จะทยอยใช้ไปด้วยครับ

หนี้นี่เกิดจากที่ว่าตอนที่คุณแม่อยู่โรงพยาบาลนะครับ
คุณหมอก็คือสั่งว่าถ้าเกิดกลับจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ให้ผมเนี่ยทำห้องต่อเชือก
เป็นห้องแบบว่าปิดกันให้ให้แม่ครับ
เพราะว่าแม่เนี่ยจะติดเชื้อง่าย

กู้แล้วก็ยังไม่พอเห็นบอกว่า
ต้องเอาเอามอไซค์ที่ใช้ขับไปทำงานครับไปจำนำด้วยครับ

ก็ปกติแล้วเงินเดือนที่ได้มาครับ
ผมก็จะแบ่งไปทยอยชำระให้เขาเดือนละ สามพัน ครับ

ก็เราก็จะเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านของแม่ของพ่อครับ
เช่นพวกซื้อแพมเพิร์สซื้อยาอาหารทั่วไปประมาณนี้ครับ

เบาหวานพ่อมาเจอตอนเมื่อไหร่ครับ
ผมเป็นมาสี่ห้าปีแล้วครับผม สี่ห้า

คือว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ย
ปลายประสาทมือและเท้านี่จะชาไม่รู้สึกครับผม

ตอนแรกเขาเป็นแผลแค่ปลายเล็บครับ
แล้วทีเนี้ยมันแช่น้ำแล้วเขาไม่รู้สึกตัว

จนกระทั่งเนี่ยไปหาคุณหมอทำแผลเนี่ย

ต้องต้องคว้านเนื้อถึงกระดูกเลยครับ เป็นแผลกว้างเลย แต่ปัญหามันก็เกิดอีกตรงที่ว่าพ่ออยู่อีกหนึ่งโรงพยาบาล
แม่อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง เห็นบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่เค
จากกันเลยจะอยู่ด้วยกันตลอด

อยู่กันมาเกือบสามสิบปีครับ
คือว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยจากกันเลยครับ
ไม่เคยทะเลาะกันเลยด้วย
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดความคิดถึงกัน
ระหว่างสองสามีภรรยา
แล้วนับนะครับนอกจากเป็นลูกแล้วยังทำหน้าที่เป็นกรรมเทพด้วย
เพราะว่าเขาจะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง
ก็จะอัดคลิปแล้วก็จะเป็นคนส่งคลิป
ความคิดถึงใครเป็นคนคิดนะลูกอันนี้
พ่อครับเพราะว่าผมไปหา

เขาบ่นว่าเขาคิดถึงแม่อยากเห็นหน้าแม่ ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหม
แต่ทีนี้ผมก็มาคิดว่าถ้าถ่ายแค่รูปเนี่ยเขาก็ได้เห็นแค่หน้ากันเฉย
ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราอัดเป็นคลิปเนี่ยมันก็เหมือนเขาได้คุยโต้ตอบกัน
มันก็เหมือนเป็นอีกความสุขหนึ่งของเขาอะครับ

พ่อรู้สึกคิดถึงแม่ขนาดไหนมากขนาดไหนเดี๋ยวลองเล่าให้ผมฟังสิครับ
ผมคิดถึงแฟนผมมากทุกวันเลยครับบางครั้งวันไหนลูกไม่เอาคลิปมาให้ดูผมรู้สึก ผมจะนอนร้องไห้เกือบทุกคืนเลยครับผม
เพราะคิดถึงแฟนผมมากครับเพราะอยู่คนละโรงพยาบาลครับ
โอ้โถนอนร้องไห้ด้วย
พ่อร้องไห้แล้วแม่ล่ะ

โถฟังแล้วชื่นใจจังเลย
ขอบคุณพ่อ
อยากให้หอมให้ดูหน่อยสิ
พ่อครับแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เบาหวานมีอาการถึงกับขนาดเล่นงานตรงตาเราแล้วแสดงว่าอาการมาเตือนแล้ว

พ่อหนูขอโทษนะ

หนึ่งพ่อเกิดเสียดวงตาไป
แล้วพ่อไม่สามารถที่จะเห็นหน้าแม่ได้

ก็เสียใจเหมือนกันครับผม

ผมเป็นอะไรไปก็จะไม่มีใครมาดูแลแฟนผมเนี่ย
แม่ล่ะตอนนี้แม่อาการเป็นยังไงบ้างครับ
หมดลมตอนไหนก็ได้

เพราะเวลาไม่มีใครอยู่อะไร
คนเดียวไม่ได้เลย

แม่ก็ต้องใช้ออกซิเจนอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา

แต่ส่วนที่แม่กำลังใช้อยู่เนี่ย
เป็นเครื่องที่มาเสริมกับตัวออกซิเจน
คือเป็นตัวช่วยดันอากาศเข้าไปในปอดครับ
เพราะว่าแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะดึงอากาศ
เข้าไปในในปอดของตัวเองได้
ไม่สามารถทำได้ตัวเองก็ต้องใช้เครื่อง BiPAP เนี่ยครับ
มาช่วยดึงอากาศจากถังออกซิเจนนะครับ

เพราะถ้าผู้ป่วยอย่างคุณแม่เนี่ยนะครับ
อาการที่เป็นอยู่เนี่ยสามารถที่จะน็อกไปได้
เพราะว่าหยุดหายใจได้เองเมื่อตอนที่เขาหลับ

ตอนกลางคืนอย่างนี้ครับบางทีผู้ป่วยแบบนี้นะครับ
ทางโรงพยาบาลก็เลยต้องให้เครื่องนี้ขอยืมมา
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้เอาคืนไปแล้วครับผม
เพราะว่าหมดเวลาหมดเวลาที่เขาให้ยืมแล้ว
โอ๊ย แล้วนับทำยังไงอะ
ผมก็จะหลักก็ไม่ค่อยได้นอนครับ
เพราะว่าต้องเป็นคอยเป็นห่วงเขาครับ
ต้องตื่นตลอดทุกชั่วโมงคอยมาดูว่า
แม่ยังหายใจเป็นปกติดีอยู่ไหมครับผม
แม่แม่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยนะ

เพราะว่าจริงทาราซิเมีย

คือมันพร้อมที่จะวูบไปได้อยู่ตลอดเวลา

ใช่ครับ
ชีดะนี่ก็คือเป็นแฟนของน้องนับ

แต่มาดูแลครอบครัว
ครอบครัวนี้นะครับเหมือนกับเป็นครอบครัวของน้องชีดะเลย

คือหนูจะเข้ามาดูแลแม่

แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่หนูไม่ได้ทำงาน
เพราะว่าแม่จะกลับมาอยู่บ้านก่อน

หนูก็จะมาช่วยดูแลแม่เช็ดตัวดูแลการกิน การกินยาให้เป็นเวลา
ชีดะหนูคบกับนับมานานแค่ไหนล่ะครับ
ไม่ถึงปีค่ะ ไม่ถึงปี
แต่ก็เห็นเขาดูแลครอบครัวมาโดยตลอด
คือภาระทุกอย่างตกอยู่ที่เขาคนเดียว

ว่าถ้าเป็นอะไรไปอีกคนนึงก็แย่แย่เหมือนกันค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ดีกับคุณยังไงครับในสายตาของคุณ
ดีมากครับ คือเขาเข้าใจผม
แล้วก็ไม่รังเกียจที่ผมในสิ่งที่ผมเป็น
แถมยังช่วยดูแลพ่อกับแม่ผม
ซึ่ง มันหายากครับ

ก็ไม่มีคำไหนพูดมากกว่าคำว่า
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน

ก็จะดูแลเธอให้ดีมากเท่ากัน
วิกฤตที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตของ
ในตอนนี้ครับ ที่คุณต้องมา
ที่คุณต้องการมากที่สุดคืออะไร?

ส่วนสิ่งที่ต้องการ

หนี้ทั้งหมดที่คุณมาในวันนี้ครับ

หนี้ทั้งหมดเลยเท่าไหร่

แต่ว่าผมทยอยใช้ไปบ้างแล้วก็
แต่ว่าจะมีหนี้ของพ่ออีก

รวมตอนนี้ที่มีหนี้อยู่รวมทั้งพ่อและผม

คำว่าพ่อว่าแม่หาซื้อที่ไหนไม่ได้

ตัดสินใจมาในรายการเกมต่อชีวิตเพื่อขอโอกาสเท่านั้นเอง
ที่จะยื้อชีวิตพ่อกับแม่และดูแลพ่อกับแม่ของเขา

ความกระตันยูของเขาในวันนี้กับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อ
จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดไปต่อชีวิตได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ติดตามในช่วงหน้านะครับในเกมต่อชีวิตครับ

เขาไปนอนอยู่ตั้งสองเดือน

ทำให้เราต้องคิดถึงตั้งสองเดือนเนาะ